ตอนที่มีมติออกมาเมื่อเมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยครับ

แล้วก็คณะกรรมการกรรมการบริหารของพรรคนะครับ
หลังจากที่คณะกรรมการวินัยได้ สืบสวนข้อเท็จจริงต่าง

ครับ คณะกรรมการบริหารก็มีมติออกมาว่า
ทั้งสองกรณีเนี่ย เป็นการคุกคามทางเพศ
และเป็น ผิดวินัยอย่างร้ายแรงนะค อืม
รวมถึงมีความเห็นนะครับว่าควรจะมีการลงโทษขั้นสูงสุด
นั่นคือการขับออกจากสมาชิกภาพของพรรคนะครับ
ซึ่งเป็นโทษสูงสุดที่สามารถกระทำได้นะครับ
ตามรัฐธรรมนูญหกสิบที่กำหนดอยู่นะครับ
กรรมการบริหารพรรคไม่สามารถตัดสินได้ด้วยตนเอง

จะต้องมีเสียงเห็นชอบการขับออก

ซึ่งจำนวนสสบวกจำนวนกรรมการบริหารพรรคทั้งหมดที่มีอยู่เนี่
อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่คนครับ ครับ

ต้องมีคนเห็นชอบกับการขับออกทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยสิบหกคน
ข้อที่หนึ่งว่าทำไมถึงจำเป็นต้องมีการลงมติโหวต
นะครับเพราะว่าเห็นมีประชาชนสอบถามเข้ามาว่าในเมื่อกรรมการวินัยและกรรมการบริหารมีความเห็นเช่นนั้นแล้
เนี่ยทำไมไม่ สามารถดำเนินการได้เลยนะครับนี่คือข้อที่หนึ่ง ครับ
ก่อนจะไปข้อที่สองเนี่ยผมต้องขอรบกวนนิดนึงครับ
คือเสียงมันเหมือนมีเสียงสะท้อนกลับมา ดังมากเลยเลย ครับ
ไม่แน่ใจว่ามัน สามารถปรับอะไรได้ไหมครับ อ๋อ
ได้ครับอะเดี๋ยวลองแก้ไขก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว

อันนั้นก็คือเป็นประเด็นที่หนึ่งว่าทำไมถึงมีการเรียกประชุมร่วมกันระหว่าง
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกับกรรมการบริหารพรรค

ก็คือว่าในที่ประชุมร่วมกันระหว่างสสกับกรรมการบริหารพรรคเนี่ย
ทางกรรมการบริหารพรรคก็ได้นำข้อเท็จจริงนะครับ
เท่าที่เปิดเผยได้โดยที่ไม่กระทบต่อผู้เสียหายนะครับ
มานำเสนอต่อสสนะครับที่มาประชุมนะครับ
เพื่อ ให้มีการอภิปรายแล้วก็ก่อนที่จะมีการ ลงมตินะครับ
ซึ่งต้องบอกว่าการ หลังจากการอภิปรายแล้วเนี่ย
สิ่งที่ที่ประชุมทุกคนเห็นตรงกันนะครับ

มีการ คุกคามทางเพศครับจริงแล้วก็เป็นความผิดร้ายแรง
และการลงมติเนี่ยเป็นการลงมติเกี่ยวกับเรื่องการกำหนดบทลงโทษนะครับ
ซึ่งต้องย้ำว่าแม้ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ย จะมี
จะนำไปสู่การที่มีสสคนหนึ่งถูกขับออก
แต่สสคนหนึ่งเนี่ยยังไม่สามารถถูกขับออกได้เพราะว่าเสียงไม่ถึงเนี่ย
แต่ต้องย้ำว่าส่วนใหญ่ของสสและกรรมการบริหารพรรคที่ลงมตินะครับ
หรือว่าคิดเป็นประมาณ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
ของคนที่ประชุมอยู่ณเวลานั้นเนี่ย
เห็นตรงกันว่าทั้งสองกรณีเนี่ยควรจะมีโทษในระดับเดียวกัน
ก็คือการขับออก จาก สมาชิกภาพนะครับ ครับ
เพียงแต่ว่าอาจจะมีสสบางคนบางกลุ่ม
ซึ่งเป็นเสียงส่วนน้อยที่อาจจะมองเรื่องของระดับโทษที่แตกต่างออกไป
จากการพิจารณาข้อเท็จจริงในสองกรณี
ก็เลยทำให้พอเป็นเช่นนั้นเนี่ยเลยทำให้ในกรณีนึงเนี่ย
จำนวนเสียงมันมันสูงพอที่จะขับออก จากสมาชิกภาพ อืม
แต่อีกกรณีนึงเนี่ยสูงไม่พอนะครับ
อันนี้คืออันนี้คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นที่นำมาสู่ผลลัพธ์จากการประชุมร่วมกันครับ ครับ
ครับ ในคณะกรรมการแล้วก็บรรดาสสของพรรคครับที่ลงมติเนี่ย
ได้เห็นหลักฐานได้ฟังข้อมูลจากทุกฝ่าย
มากน้อยแค่ไหนครับคุณไอติมก่อนที่จะมีการลงมติโหวตนะฮะ
ครับคือข้อมูลที่สส ทุกคนเห็นนะครับเอ่อ

ก็คือตอนนี้เนี่ยคุณไอติมอธิบายก่อนว่า
คือมันมันมีกระบวนการอะไรเกิดขึ้นมาก่อนหน้า นั้นบ้างอืม

ทำไมสสแจ้ปราจีนบุรีเนี่ย
ถึงมีมติออกมาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เสียง
แล้วก็ถือว่าเป็นมติ เกินสามในสี่ถูกไหมฮะ

สิบหก สส แจ้เนี่ยมีคนโหวตว่าต้องขับออกเนี่ย ใช่
ส่วนสสปูอัดเนี่ยมี หนึ่งร้อยหก เสียง

ดังนั้นคุณไอติมก็เลยอธิบายภาพที่ผ่านมาก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง

มีการ ให้ข้อมูลอะไรกับสสบ้าง นะครับอืม
ก็ต้องบอกว่าทางคณะกรรมการวินัยกับคณะกรรมการบริหารเนี่ย
ก็มีการพิจารณาข้อเท็จจริงจากทุกทั้งสองฝ่ายหรือว่าทุกฝ่ายนะครับ
ในทั้งสองกรณีนะครับแล้วก็มี นำเสนอข้อชุดข้อมูลชุดข้อเท็จจริง
บางส่วนที่มี นะครับให้กับที่ประชุมสส.
ครับทุกคนได้เห็นพร้อมกันเป็นที่แรกนะครับ
ที่ผมต้องชี้แจงว่าเป็นชุดข้อมูลบางส่วนเนี่ย
เพราะผมเข้าใจว่ามันอาจจะมีข้อมูลบางส่วนนะครับที่
มันอาจจะเป็นข้อมูลที่ในมุมนึงอาจจะกระทบต่อ ผู้เสียหาย
หรือว่าความข้อมูลส่วนบุคคลของผู้เสียหายได้
แล้วก็อาจจะมีบางส่วนที่มันไม่ได้กระทบต่อนัยยะสำคัญของกรณีนี้นะครับ
ก็เลยทำให้คณะกรรมการวินัยคณะกรรมการบริหาร
ก็ต้องกลั่นกรองข้อมูลอย่างด้วยความรอบคอบนะครับ
แล้วก็คำนึงถึงความละเอียดอ่อนในประเด็นนี้นะครับ
แต่ว่าข้อมูลที่ปรากฏเนี่ยผมก็ยืนยันว่าเป็นข้อมูลที่ที่
เป็นการนำเสนอ คำอธิบายนะครับจากทุกฝ่ายนะครับ
แล้วก็มีข้อมูลเพียงพอที่สามารถนำมาพิจารณาการ ตัดสิน
ทั้งเรื่องของความผิดแล้วก็แล้วก็บทลงโทษได้นะครับ
ครับ ยืนยันเชิญครับซึ่ง

ยืนยันย้ำชัดว่าไม่ได้มีตั๋วพิเศษ
ตั๋วเพื่อนไอติม ตั๋วเพื่อนสสหรือว่าไม่มีพวกมากลากไปนะฮะ
ครับก็ต้องยืนยันผมคิดว่าต้องแยกสองประเด็นนะครับ
ประเด็นที่หนึ่งเนี่ยคือหลังจากที่มีการลงมติเสร็จนะครับ
อย่างที่บอกว่าก่อนจะลงมติก็มีการอภิปรายจากสสทุก คนนะครับครับ
ที่อาจจะมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่ามีมุมมองความเห็นนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พอจะเห็นว่ามุมมองที่ที่มีต่อทั้งสองกรณีเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อืม
ทีนี้พอจะมีการลงมติเนี่ยทาง ผู้บริหารพรรคนะครับ
ก็ได้มีการ ชี้แจงเรื่องของกระบวนการนะครับ
ว่าจะให้เป็นการลงมติ แบบเปิดเผยนะครับ
ก็คือว่าจะมีการยกมือกันในห้องประชุม
ครับ นะครับแต่ว่าเมื่อผลออกมาแล้วเนี่ยทางผู้บริหารพรรคก็ได้มีการแจ้งว่าจะไม่ได้มีการเปิดเผย ผลการลงมติรายบุคคลนะครับ
ดังนั้นเนี่ยเลยทำให้พอมีการแถลงการออกมาตอนแรกเนี่ยคนก็จะเห็นถึง คะแนนในภาพร
มนะครับ โดยที่ไม่ได้เห็นว่า แต่ละคนเนี่ยลงมติเช่นไรนะครับ ครับ อืม
ทีนี้ที่ผมบอกว่าต้องแยกเป็นสองประเด็นนะครับ
ก็คือว่าประเด็นที่หนึ่งเนี่ยหลังจากที่มีผลออกมานะครับแล้วก็ประชาชนก็มีการตั้งคำถามเข้ามานะครับถึงความแตกต่างของผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นนะ
ก็มีอาจจะมีประชาชนบางกลุ่มนะครับหรือว่า บางเพจเนี่ยที่อาจจะมีคำถามต่อผมเป็นการส่วนตัวนะ ครับว่าผมลงมติอย่างไรนะครับครับอืม
รวมถึงมีเพจหนึ่งเนี่ยที่ได้ แสดงข้อความนะครับ มีการกล่าวหาว่าผมเนี่ยเป็นหนึ่งคนที่ลงมติ ไม่เห็นด้วยกับการขับออก
รวมถึงเป็นการกล่าวหาว่าผมเนี่ยได้พยายามจะรวบรวมเสียงให้โหวตไม่เห็นด้วย
โดยเป็นการ ให้เหตุผลหรือว่าเป็นการกล่าวหาว่าเป็นเพราะว่าผมเนี่ยอาจจะเคยร่วมงานกับคุณชัยพร
ก่อนที่คุณชัยยาม พวานจะสมัครเป็นสมาชิกพรรคนะครับครับ
พอเป็นเช่นนั้นปุ๊บเนี่ยผมเลยต้องแยกสองส่วนนะครับ ถ้าในส่วนตัวเนี่ยผมเลยจำเป็นต้องออกมาชี้แจง ฮะ
นะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นข้อตกลงร่วมกันหรือว่าเป็นข้อเสนอของกรรมการบริหารว่าจะไม่มีการเปิดเผยการลงคะแนนรายบุคคล
เนี่ย สำหรับผมเนี่ยผมเห็นว่าผมจำเป็นต้องมาชี้แจงนะครับ เพราะว่าข้อกล่าวหาดังกล่าวเนี่ยเป็นข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงนะคร ครับ ครับอืม
และผมก็มองว่า มันไม่ได้เป็นเพียงการตั้งคำถามว่าผมลงมติอย่างไร
เป็นการกล่าวหาเรื่องว่าการลงมติเนี่ยเป็นไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการปกป้องพวกพ้องหรือคนที่รู้จักนะครับ
ผมก็เลยได้มีการ เขียนข้อความไป ถึงสสทุกคนนะครับว่าในกรณีนี้ผมจำเป็นต้องชี้แจงครับ
นะครับ แล้วก็คำชี้แจงของผมก็ก็ก็ก็เป็นดังที่ผมได้โพสต์ไว้ในเช้าวันนั้นอืม
นะครับก็คือว่าไม่ว่าผมจะรู้จักหรือไม่รู้จักกับใครเนี่
ผมยืนยันว่าจุดยืนและการทำงานในการเมืองของผมตลอดที่ผ่านมาเนี่ย
ต้องอยู่บนหลักการที่ผมคิดว่าถูกต้องและข้อเท็จจริงในทุกกรณี
ครับไม่ว่า กรณีนั้นจะเกี่ยวข้องกับคนที่ผมรู้จักหรือเคยร่วมงานกันมา มากน้อยแค่ไหนนะครับ ครับ
แล้วก็ในการประชุมเนี่ยผมก็ได้ลุกขึ้นอภิปราย
นะครับเหตุผลว่าทำไมผมถึงมองว่าในทั้งสองกรณีเนี่ย มันเป็นฐานความผิดขั้นร้ายแรง
ครับ เพราะว่าผมมองว่าสองเหตุผลนะครับ
เหตุผลที่หนึ่งเนี่ยผมมองว่า ในทั้งสองกรณีเนี่ย การกระทำของผู้กล่าวผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยมีความผิดที่ชัดเจน
คือเป็นการมีความสัมพันธ์กับทีมงานของตนเอง ครับ
ซึ่งพอมันมีความสัมพันธ์กับทีมงานของตนเองเนี่ย
ไม่ว่าสถานการณ์เฉพาะหน้าเนี่ยจะดูเหมือนกับว่ามีการยินยอมหรือไม่เนี่ย
แต่ในเมื่อทั้งสองเนี่ย อยู่ในความสัมพันธ์เชิงอำนาจที่ไม่เท่าเทียมกันนะครับ
ที่ฝ่ายหนึ่งสามารถให้คุณให้โทษได้เนี่ย
ลักษณะแบบนี้มันจึงทำให้ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นภายใต้ความสัมพันธ์นั้นเนี่ย
ไม่สามารถถูกตีความได้ว่าเป็นความยินยอมที่แท้จริงนะครั
ซึ่งผมมองว่าเนี้ยเป็นสาระสำคัญที่เหมือนกันกับทั้งสองกรณี
และทำให้ผมมองว่าเป็นความผิดที่ที่ที่ร้ายแรงนะ
ครับ ประเด็นที่สองที่ผมได้แสดงไว้เนี่ย ครับ

เนี่ย หากผู้ กระทำผิดทั้งสองคนเนี่ยตระหนักว่าสิ่งที่ตนเองทำไปเนี่ยผิด
ดังที่ผมได้นำเสนอเมื่อสักครู่
คือการที่ผู้กระทำผิดเนี่ยแสดงความรับผิดชอบทางการเมืองส่วนที่
ไม่ต้องรอให้กระบวนการวินิจฉัยลงโทษเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างเป็น
เนี่ย ทางกรรมการบริหารพรรคได้ได้ชี้แจงว่า ไม่ไม่ต้องการให้มีการเปิดเผย การลงมติ ครับ ครับ
รายบุคคล แต่ว่าที่ผมต้องพูดแบบนี้เนี่ยก็คือเพื่อ

ได้ ลบข้อความข้อกล่าวหาออกไป
แล้วก็แล้วก็ได้ขอโทษขอขอโทษมาทาง

ประชาชนอยู่แล้วครับที่จะตั้งคำถามแต่ผมก็ยืนยันนะครับว่า
ว่าว่าในทุกการทำงานของผมเนี่ย
ไม่ว่าจะรู้จักหรือไม่รู้จักกับใครเนี่ย
มันต้องยึดหลักการที่ผมคิดว่าถูกต้อง
แล้วก็แล้วก็ข้อมูลข้อเท็จจริงเป็นหลักอยู่แล้วครับ
เขามีการพยายามจะเปิดเผยข้อมูลว่า
คนที่มีการโหวตไม่เห็นด้วย

นั้นเป็นใครบ้างมีการเดากันไปต่างๆนานาเนี่ย

ล่อให้ออกมาพูดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย

ครับ เอ่อผมก็เอ่อเข้าใจความรู้สึกของประชาชน

ต่อ ต่อผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น ครับ
หรือว่า ผลลัพธ์หรือว่าจุดยืนของพรรคในสายตา

ประเด็นที่หนึ่งเนี่ยคือส่วนใหญ่นะครับคือถึงแม้ผลลัพธ์เรื่องของการขับออกที่มันถูกกำหนดตามรัฐธรรมนู
ว่าต้องได้สามในสี่ของสมาชิกทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ย
แต่ในเชิงในเชิงของสถิติตัวเลขเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับสสและกรรมการบริหารพรรคส่วนใหญ่
ที่อยู่ในห้องประชุมวันนั้นเนี่ยเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมองว่าทั้งสองกรณีนี้
ควรได้รับโทษฐานเท่ากันนั่นคือการขับออกทั้งสองกรณี ครับ อื
ประเด็นที่สองเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือผมคงไม่สามารถตอบแทน สมาชิกที่ลงมติไม่ขับออกได้
ว่าเหตุและผล เป็นเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าจากการฟังการอภิปราย
จาก แต่ละคนที่ลุกขึ้นมาแสดงความเห็นในวันนั้นเนี่ย
ผมก็ มองว่าที่ผมได้ชี้แจงไปในโพสต์ Facebook ว่า
ผมเชื่อนะครับแล้วก็หวังว่าสมาชิกแต่ละคนเนี่ยที่อาจจะมีบางส่วนที่ลงมติ
ตกต่างออกไปบ้างเนี่ย ก็ไม่ได้ตัดสินบนพื้นฐานของความสัมพันธ์ส่วนตั ครับ
หรือว่าพวกพ้องนะครับแต่ว่าก็อาจจะมี มุมมองที่ที่ต่างออกไป
เรื่องของระดับโทษที่ที่เขามองว่าว่าเป็นไปตามสัดส่วนความผิดครับ
คุณไอติมครับ พรรคก้าวไกลเป็นหนึ่งในพรรคที่หลายคนเนี่ย
มีความคาดหวังไว้สูงมากเลย
เป็นพรรคที่มีกระแสมาแรงมากก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะ
มีคำถามเกิดขึ้นว่ามาตรฐานทางจริยธรรมของนักการเมือง
กับมาตรฐานของพรรคก้าวไกล
บาวัดทั้งสองอย่างเนี้ยสำหรับพรรคก้าวไกลและสสของพรรคเองเนี่ย
มองยังไงคิดยังไงมันเท่ากันไหมครับ
บาร์วัดมาตรฐานทั้งสองอย่างหรืออะไรสูงกว่าอะไรอะไรต่ำกว่าอะไรฮะ

ที่เรา จัดตั้งขึ้นมาเพื่อทำงานในการ ขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงในประเทศเนี่ย

ให้เท่ากับมาตรฐานที่เราคาดหวัง จะเห็นในสังคม อืม
ความจริงประโยคนี้เป็นประโยคที่ผมพูดในรายการนี้เช่นกั
เมื่อที่เรา พบกันเมื่อประมาณ ไม่ถึงหนึ่งเดือนที่แลครับ
ช่ครับ ใช่ครับนะครับเพราะฉะนั้นผมยืนยันว่ามันไม่ได้เป็นมันไม่ได้เป็น ในมุมว่า

แต่ว่าพรรคก้าวไกลต้องมีมาตรฐานกับตนเองอย่างเดียวกัน
กับมาตรฐานที่อยากจะเห็นในสังคม ครับ
ซึ่งผมคิดว่าอย่างที่ผมชี้แจงในสองเหตุผลที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นะครับ
ประเด็นแรกเนี่ย คือผมคิดว่าเราต้องทำความเข้าใจน
ครับ ว่ามาตรฐานที่เราพึงจะเห็นในทุกองค์กรในทุกพรรคการเมืองและในสังคมเนี่ย
ก็คือว่าการ มีความสัมพันธ์ระหว่าง ผู้บังคับบัญชากับผู้ใต้บังคับบัญชา
เนี่ยหรือว่าหรือว่าระหว่างหัวหน้าทีมกับกับคนในทีมเนี่ยเป็นความผิดร้ายแรง
นะครับคือนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเราต้องทำความเข้าใจกับสังคม
เพราะว่าสาระสำคัญมันไม่มันไม่ได้อยู่ตรงที่ว่า
ผู้ที่ถูกกระทำเนี่ย มี ดูเหมือนว่าจะมีความยินยอมเฉพาะหน้าหรือไม่

ถึงแม้เฉพาะหน้าอาจจะดูเสมือนกับว่ามีความยินยอม ครับ
แต่ว่าพอฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ที่สามารถให้คุณให้โทษอีกฝ่ายหนึ่งได้เนี่ย
มันไม่สามารถตีความสิ่งนั้นว่าเป็นความยินยอมได้
นะครับเพราะว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยมันจะมีส่วนผสมของปัจจัย
ที่อาจจะทำให้ผู้ถูกกระทำเนี่ยอาจจะมองว่า
ถ้าปฏิเสธความสัมพันธ์นั้นเนี่ยจะกระทบต่อ เอ่อ การทำงาน
หรือว่าความมั่นคงในอาชีพของตนเองนะคร
ผมคิดว่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจ
และไม่ได้เป็นมาตรฐานที่สูงอะไรเป็นมาตรฐานที่ที่ปกติ
ที่เราควรจะใช้ในทุกองค์กรแล้วก็ใช้กับสังคมทุกแห่งนะครับ
ส่วนประเด็นที่สองที่ผมคิดว่าสำคัญเช่นกันน
นะครับ ก็คือว่าในกรณีของนักการเมืองที่เข้ามาทำหน้าที่
ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนักการเมืองเนี่ย
ท้ายสุดแล้วเนี่ยผมคิดว่า
เวลามีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย อื
บางครั้งเนี่ยความรับผิดชอบทางการเมืองเนี่ย
มันอาจจะต้องมีเหนือกับความรับผิดชอบต่อหน้ากฎหมายเพียงอย่างเดียว
นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณทำสิ่งที่เป็นการกระทำความผิดเนี่ย
มันไม่ควรจำเป็นจะต้องรอให้มีการกระบวนการพิสูจน์ว่าคุณทำผิดอย่างเป็นทางการ
แต่เมื่อคุณตระหนักว่าคุณได้ทำผิดไปแล้วเนี่ย
คุณควรแสดงความรับผิดชอบทางการเมืองนะ
หรือว่าในที่นี้ก็คือการลาออกจากตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
ผมยกตัวอย่างอีกสองตัวอย่างให้เห็นภาพชัดในประเด็นนี้นะครับ
ประเด็นที่หนึ่งเนี่ยผมคิดว่าการ

ทางการเมืองหมายถึงการลาออกจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
มันก็ต้องย้อนกลับไปในมุมหนึ่งว่า
ถ้าเกิดว่าสมมุตินะครับลองจินตนาการสถานการณ์สมมุติว่า
เกิดสมมติมีคนหนึ่งที่อยู่ในกระบวนการ

นะครับ และเกิดมีการค้นพบข้อเท็จจริงครับ

คำถามที่ผมมีก็คือว่า

มาตรฐานที่จะใช้ในการกำหนดว่า
สองคนนั้นควรจะได้มีโอกาสลงสมัครรับเลือกตั้งต่อไปหรือไม่
เนี่ย หรือว่าคนคนนั้นจะยังคงได้มีโอกาสลงสมัครรับเลือกตั้งหรือไม่เนี ครับ

คนคนนั้นเนี่ยสมควรจะปฏิบัติหน้าที่ต่อในฐานะสสหรือเปล่า
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าการกระทำในสองกรณีนี้มี
เนี่ยเป็นการกระทำที่หากเกิดขึ้นในระหว่างเป็นผู้สมัครเนี่ย

สองตัวนี้ก็ไม่มีคุณสมบัติเพียงพ
ที่จะปฏิบัติหน้าที่ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทน
ราษฎรได้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่เปรียบเทียบให้เห็นประเด็นที่หนึ่ง ครับ
ประเด็นที่สองเนี่ยผมยกตัวอย่างกรณีหนึ่งนะครับ
ซึ่งผมได้กล่าวในที่ประชุมเช่นกันนะครับก็เป็นกรณีของ
นักการเมืองนะครับที่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ถ้าผมจำข้อเท็จจริงไม่ผิดเนี่ยมีกรณีหนึ่งที่มีนักการเมืองญี่ปุ่นเนี่ย
ที่เหมือนกับปฏิบัติหน้าที่เข้าใจว่าเป็นการแถลงข่าวนะครับ
แล้วสังคมตั้งคำถามว่าดูเหมือนเป็นการแถลงข่าวในอาการที่ยังมึนเมาอยู่นะครับ อื
ทีเนี้ย แน่นอน ก็มีสังคมตั้งคำถามในประเด็นนี้นะครับ
แล้วก็หลักฐานก็ค่อนข้างเป็นเป็นที่ประจักษ์นะครับว่าว่าคนคนนั้นอยู่ในสภาพอาการมึนเมาถึงแม้เจ้าตัวจะออกมาปฏิเสธตอนแรกนะครับ
แต่ว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยหลังจากที่มีการเรียกร้องความรับผิดชอบทางการเมืองเนี่ย
นักการเมืองคนนั้นเนี่ยก็ลาออกจากตำแหน่งนะครับ
ถ้าถามว่านักการเมืองคนนั้นเลือกไม่ลาออกจากตำแหน่ง แล้วบอกว่าให้ไปพิสูจน์ผ่านกระบวนการทางกฎหมายว่าตัว เองนั้นเมาจริงเนี่ย ครับอืม
อืม ครับ ผมพูดตรงๆว่าไม่รู้ว่ากระบวนการพิสูจน์นั้นเนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่หรือจะหาข้อสรุปได้อย่างไรนะครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นทั้งการดื่มแล้วก็การแถลงข่าวที่เกิดขึ้นไปสักพักนึงแล้วผ่านมา สองสาม วันแล้วเนี่ย
มันก็ยากมากที่จะมีการพิสูจน์นะครับสามารถไม่สามารถพิสูจน์จากร่างกายได้แน่นอนนะครับ
หรือว่า ไม่อาจจะไม่สามารถพิสูจน์จาก ข้อมูลหลักฐานอื่นได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีอย่างเงี้ยผมก็เห็นว่าถ้าเจ้าตัวสำนึกนะครับแล้วก็ยอมรับว่าตัวเองกระทำผิดเนี่ย
ท้ายสุดแล้วเนี่ยมันมีความรับผิดชอบทางการเมืองที่ที่เจ้าตัวควรจะแสดงนะครับ ที่เหนือกว่าการแค่ให้กระบวนการทางกฎหมายนั้นมาพิสูจน์ความผิดของตนเองอืม
ครับครูไอติมครับผมขออนุญาตกลับไปคำถามแรกสุดที่ที่ทิ้งเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ
ถ้าตอนนี้คนที่อาจจะไม่พอใจกับมติที่ออกมาล่าสุดเนี่ยต้องการให้คุณปูอัดนั้นออกจากพรรคก้าวไกลสิ่งเดียวที่ทำได้ตอนนี้เนี่ยก็คือว่าต้องให้คุณปูอัดนั้นลาออกด้วยตัวเองเท่านั้นใช่ไหมครับ
ครับคือความจริงมันมีสองส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งเนี่ยคือมติที่ออกไปเมื่อสองวันที่แล้วนะครับที่อาจจะไม่ได้มีเสียงเห็นชอบเพียงพอในการขับออกเนี่ยแต่โทษที่ที่กรรมการบริหารพักได้กำหนดออกมาอย่างเป็นทางการถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะเป็นเมื่อวานนะครับก็เป็นการกำหนดโทษไว้อย่างชัดเจนนะครับว่า

ไม่บรรลุแล้วเนี่ยจะมีการนำเสนอเรื่องนี้กลับเข้ามาในที่ประชุมร่วมกันหรือไม่ก็ถือว่าผู้ที่กระทำผิดและถูกลงโทษนั้นไม่ได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขของโทษที่ได้มีการกำหนดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางคุณชัยธวัฒน์ก็ได้ชี้แจงไป
ผมเข้าใจว่าประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงที่ แล้วนะครับใช่ครับ
ว่าหากผ่านวันที่ สี่ พฤศจิกายนไปแล้วที่กำหนดไว้เนี่ย
แล้วกรรมการบริหารพรรคพิจารณาว่า
ผู้ถูกลงโทษไม่ได้กระทำตามเงื่อนไขของการลงโทษเนี่ย
ก็จะนำกลับ ก็มีมี ความเป็นไปได้ที่นำเรื่องนี้กลับเข้ามา
เสนอในที่ประชุมร่วมกันของสสกับกรรมการบริหารพรรคอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ๋อ
แต่ว่าผมชี้แจงประเด็นที่สองที่ผมคิดว่าสำคัญ ครับเชิญ
ก็คือว่าต้องบอกว่าผลผลลัพธ์ของการขับออกกับการลาออกเนี่ย
มันมีความแตกต่างกันอย่างหนึ่งนะครับ
ก็คือว่าถึงแม้ที่ประชุมร่วมกันของพรรคมีมติขับออกเนี่ย
แต่มันเป็นการขับออกสิ่งที่พรรคทำได้ตามกฎหมายคือขับออกในฐานะสมาชิกพรรคก้าวไกล ครับ
ซึ่งตามรัฐธรรมนูญเนี่ยมันทำให้คนที่ถูกขับออกเนี่ย
ในเชิงทฤษฎีเนี่ยในเชิงข้อกฎหมายเนี่ย
สามารถหาพรรคใหม่ได้ก็คือว่ามันจะไม่ได้เป็นการขับออกจากตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรโดยทันที
แต่ผู้ผู้ที่ถูกขับออกจากสมาชิกพรรคก้าวไกลเนี่ย
ถึงแม้จะเป็นสสพรรคก้าวไกลต่อไม่ได้แล้วเนี่ย
แต่จะมีกรอบเวลาที่สามารถหาพรรคใหม่ได้
ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ สามสิบ วันหรือว่า หกสิบ วันนะครับ ครับ อืม
ซึ่งก็ทำให้มันเปิดโอกาสให้ผู้ที่ถูกขับออกเนี่ยยังปฏิบัติหน้าที่ในฐานะสสต่อได้
แต่หากเป็นการลาออกเนี่ยกรณีนี้เนี่ยคือ
และผมคิดว่าเป็นกรณีที่สังคมเรียกร้องนะครับ
ก็มีกรรมการบริหารพรรคแล้วก็สสพรรคก้าวไกล
หลายคนได้แสดงจุดยืนออกมาว่าเรียกร้องคือการลาออกจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

แสดงว่าพอล่าสุดโพสต์ของหัวหน้าพรรคคุณชัยธวัฒน์ออกมาเนี่ยสิบสองข้อ
ข้อ สิบเอ็ด ที่บอกว่าการแถลงในวันนี้ของสสปูอัดเนี่ยดูเหมือนจะยังไม่สำนึกยอมรับผิดและขอโทษผู้เสียหายอย่างจริงใจ
บวกกับท่าทีกกตที่ออกมาบอกว่าไม่ได้มีอำนาจในการสอบสสปูอัดเนี่ย
เรื่องนี้จะถูกหยิบยกกลับเข้ามาสู่ที่ประชุมของกรรมการบริหาร แล้วก็สสพรรคก้าวไกลอีกครั้งหนึ่ง แล้วจะมีการโหวตอีกรอบหนึ่งใช่ไหมฮะ
ช่องทางร้องเรียนกกตเนี่ยผมเข้าใจว่าในเชิงกฎหมายเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นกลไกที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกับพรรคนะครับ
แล้วก็เข้าใจ ว่าทาง ตัวแทนกกตได้ก็ได้ออกมาชี้แจงว่า อืม

ก็คือภายในวันพรุ่ง นี้นะครับผู้ที่ถูกลงโทษเนี่ยได้กระทำตามเงื่อนไขของโทษที่ได้กำหนดแล้วหรือไม่ พรุ่งนี้
ครับซึ่งส่วนหนึ่งก็คือการแถลงขอโทษด้วยความจริงใจ ยอมรับผิดแล้วก็ขอโทษต่อสังคมและผู้เสียหายนะครับหาก
หากผ่านวันที่สี่พฤศจิกายนไปแล้วนะครับหลังจากข้อเท็จจริงปรากฏทั้งหมดเนี่ย
มันก็เป็นอำนาจของกรรมการบริหารนะครับซึ่งผมเข้าใจว่าทางคุณชัยธวัฒน์ก็ได้ชี้แจงไว้แล้ว
ว่าจะมีการเรียกประชุมกรรมการบริหารเพื่อพิจารณาว่าการกระทำของผู้ถูกลงโทษเนี่ยเป็นไปตามเงื่อนไขของโทษหรือไม่
นะครับและหากหากกรรมการบริหารพรรคมองว่า การกระทำของผู้ถูกลงโทษเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามเงื่อนไขของบทลงโทษ
หรือว่าพูดง่ายคือเป็นการกระทำที่ขัดต่อมติของคณะกรรมการบริหารเนี่ย
ก็สามารถนำเรื่องนี้กลับเข้าสู่ที่ประชุมร่วมกันของสสได้อีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าถือว่าเป็นการ เป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนมติกรรมการบริหารพรรค
อื มนะครับคุณไอติมครับหลังจากนี้เนี่ยคนที่อยู่ในพรรคเนี่ยโดยเฉพาะสส ภายในพรรคเนี่ยครับอืม
จะต้องมีการคุยเพื่อปรับความเข้าใจกันในเรื่องนี้ไหมครับ
เพราะว่าเอาจริงๆแล้วมันสร้างแรงกระเพื่อมมากพอสมควรโดยเฉพาะในฝั่งของสสหญิงเนาะ
ที่ไม่พอใจกับมติที่ออกมาเมื่อสองวันที่แล้วครับ
ครับ คือผมคิดว่าสองประเด็นนะครับ ประเด็นแรกเนี่ยเราต้องเอ่อเข้าใจถึงอารมณ์ความรู้สึกของสสหลายคนที่ได้แสดงออกมา
นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือถึงแม้ผลลัพธ์เนี่ยมันในกรณีของคุณชัยไพวานเนี่ยมันไม่ได้นำไปสู่การขับออกจากสมาชิกพรรคตามรัฐธรรมนูญก็จริง
แต่อย่างที่บอกคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของคนที่ได้รับฟังข้อเท็จจริงในวันนั้นได้มีการอภิปรายแล้วก็ได้ลงมติเนี่ยเห็นว่าโทษที่เหมาะสมและสมสัดส่วนควรจะเป็นการขับออกจากสมาชิก
ความคิดเห็นของ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่อยู่ในห้องประชุมวันนั้นเนี่ย อื
มันก็แน่นอนเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ว่าทำไมหลายคนถึงมีความรู้สึก
แล้วก็ได้แสดงออกมาเกี่ยวกับ กรณีนี้นะครับ
อย่างที่สองเนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็น อย่างที่ทางคุณชัยธวัฒน์ก็ได้ได้ให้สัมภาษณ์ไว้เช่นกัน
แล้วก็ความจริงเป็นประโยคที่คุณชัยธวัฒน์พูดกับที่ประชุมตั้งแต่ตอนเริ่มประชุม
แล้วก็ตอนปิดท้ายประชุมว่าเนี้ยก็เป็นกระบวนการเรียนรู้ครั้งใหญ่ของคนในพรรคเหมือนกันนะครับ ครับ
ว่าท้ายสุดแล้วเนี่ย คือปัญหาเรื่องการล่วงละเมิดทางเพศ

แล้วก็ความเข้าใจของแต่ละคนต่อประเด็นดังกล่าวเนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากันนะครับ
แล้วผมคิดว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่พรรคก็ต้องหันมาให้ความสำคัญอย่างจริงจัง
ในการสร้างความเข้าใจให้ทุกคนมีความเข้าใจในระดับที่เท่ากัน
ไม่ใช่ แค่คนในพรรค ไม่ใช่แค่สส ครับ
แต่ว่าจะรวมถึงบุคลากรทั้งหมดที่เข้ามาทำงานกับพรรค
รวมไปถึงการพยายามจะสร้างความเข้าใจดังกล่าวกับสังคมในวงกว้างด้วยเช่นกันนะคร
แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยผมคิดว่าก็ต้องมีมาตรการในการพยายามป้องกัน
ไม่ให้เกิดเหตุเหล่านี้เกิดขึ้นในอนาคตนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ อบรมนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะครับ
เวลามีการคัดกรองคนใหม่ที่เข้ามา ร่วมงานกับพรรคนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการปรับกระบวนการ ของการพิจารณา คดีทางวินัยต่างๆนะครับ
ให้อาจจะต้องมีสัดส่วนของคนนอกที่มีความเชี่ยวชาญ
และไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับ คนที่กำลังถูกพิจารณา
คนที่เป็นผู้ถูกกล่าวหา ครับในในกรณีต่างๆนะครับ ครับครับ
รวมไปถึงการการแสดงให้เห็นชัดว่าหากมีการกระทำผิดจริงเนี่ยพรรคก็ ไม่ปกป้องนะครับแล้วก็
แล้วก็พร้อมที่จะ ดำเนินการลงโทษตามส่วนสัดส่วน
รวมไปถึงโทษสูงสุดในการขับออกจากสมาชิกพรรค
สิ่งที่ก้าวไกลเจอกับคดีต่างๆ ประเด็นดราม่าต่างๆที่เกิดขึ้น
คือผมก็เข้าใจนะครับถึงความรู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
ผมก็ต้องในฐานะพรรคนะครับเราไม่สามารถปฏิเสธความรับผิดชอบตรงนี้ได้
และเราก็ต้องน้อมรับถึงความรู้สึกผิดหวังที่เกิดขึ้น

ท้ายสุดแล้วเนี่ย ผมและพรรคก็ต้องขอโทษ
กับประชาชนทุกคนที่รู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แล้วก็ต้องสำคัญที่สุดก็ต้องขอโทษผู้เสียหายทุกรายด้วย
ที่เรายังไม่สามารถทำหน้าที่ได้ดีพอ

ขอบพระคุณมากๆสำหรับการให้สัมภาษณ์

ครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้ามีโอกาสคงได้คุยกันใหม่นะครับคุณไอติมครับ ครับ

ครับ ขอบคุณครับ ไม่มีปัญหาครับคุณไอติมขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก ครับขออภัยที่เสียงมันอาจจะติดขัดนิดหน่อยนะ ครับ สวัสดีครับ

สวัสดีครับ